ดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้หน่อย
ประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์นะ
แล้วรถมันติดมีกระบะคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าคันสีส้มนะฮะ

แล้วทีเนี้ยกระบะที่ออกซ้ายเหมือนกันเนี่ยจักรยานยนต์เขาบอกความจริง
พยายามที่จะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เหมือนกับจะกันรถให้ด้วยซ้ำ
กระบะเบิ้ลเครื่องแล้วมันควันดำออกมาเขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ
เขาเลยเบิ้ลเครื่องใส่บีบแร่ใส่เท่านั้นแหละกระบะตามมาแล้วเป็นเรื่องเลยนะฮะ
มีอะไร เป็นอะไร พี่ขอออกดีๆก็ได้ อะไร ผมไม่ได้เป็นอะไรเออถ้าพี่ผมโกรธผมก็ขอโทษผมขอโทษเออถ้าพี่โกรธอะคุยกัน ผมขอโทษเออผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม ใช่ผมก็ป้องกันตัวผม มึงเป็นหัวมาสั่งกูเนี่ย มึงทำอะไร มึงเก๋าเหรอ หัวมาสั่งกูเนี่ย ไม่พี่ขอ พี่แทรกออกมาพี่ไปเลี้ยวผมรู้แล้ว ผมก็จะขวางให้พี่ แล้วมึงบีบแตร

นี่ฮะ ดีนะที่อีกฝ่ายนึงเขาก็พยายามจะยอม
ถูกต้อง ขอโทษอย่างเดียวเลย พยายามจะถอย ผมไม่เก๋า
ค่ะพี่ แต่อีกฝั่งนึงนี่สิโอ้ยกว่าจะลงนี่นานเลยนะฮะ
ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละ รถมันติดเขาก็จะออกซ้ายเอากระบะที่อยู่ข้างหน้าก็จะออกซ้ายเหมือนกันเขาก็พยายามจะชะลอจะกันรถไปให้ในตัว
กระบะเบิ้ลเครื่องควันดำปูดออกมาเขาก็ไม่ค่อยพอใจมอเตอร์ไซค์ก็เลยเบิ้ลเครื่องใส่บีบแตรไปทีนึง
กระบะไล่มาเอาเรื่องแบบนี้ นี่ฮะสุดท้ายก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันแบบหนักหนาสาหัสเลย แต่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาดูภาพนี้หน่อย เราได้เห็นภาพของคู่นี้เขามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ต่างฝ่ายก็จับไม้จับมือกันขอโทษซึ่งกันและกัน
ฝั่งซ้ายมุมแดงอันนี้รถกระบะ มุมน้ำเงินฝั่งขวาอันนี้จักรยานยนต์ นี่ฮะไม่รู้นัดกันใส่เสื้อมาหรือเปล่า ค่ะ
คนขับกระบะเนี่ยคุณอัญกฤษนะอายุยี่สิบเก้าบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนกำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับถนนบางนาตราด ไม่ทันสังเกตเห็นจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านซ้าย
พอเบิ้ลเครื่องออกตัวไปเนี่ยปรากฏว่าจักรยานยนต์ขี่ไล่ตามมาบีบแตร่ใส่ขับรถมาตีคู่ ประมาณว่าถามว่าเบิ้ลเครื่องทำไมทำไมควันดำแล้วมาเบิ้ลเครื่องใส่เขาอะไรประมาณอย่างเนี้ย ค่ะ
ก็เลยโมโหจอดรถลงไปแล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
ออกซ้ายปุ๊บ คราวนี้ผมเบิ้ลรถเครื่องออกแล้วผมไม่เห็น คนที่ถ่ายคลิป
แทนที่จะคุยกันดีเขาก็ผมก็เลยโมโห

แล้วตอนที่เอ่ยชื่อบริษัทพัก
พวกที่บริษัทจะเอาไป ไล่

นี่ไงบทเรียนราคาแพงอีกแล้วนะ
ถูกต้องค่ะฝั่งของนี่ฮะคุณตุ้ยเจ้าของคลิปขี่จักรยานยนต์นี่บอกว่า
ผมก็ไม่ได้แจ้งความเพราะมาเจอกันแล้วเขาก็ขอโทษ
ตอนนั้นก็พยายามที่จะระงับเหตุด้วยการไม่ใส่อารมณ์ร้อนกลับไป
เขาเปิดกระจกลงมาคุยกับผมก่อนแล้วก็ขี่ขี่ไป
ครับแล้วเขาก็ขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาประมาณสองสองทีสามที แล้ว
ก็เลยตัดสินใจหยุดจอดครับผม ใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็มีการคุยเขาลงมาคุยกับพี่ เราเราได้ใช้คำไม่สุภาพอะไรกับเขาไหม ถามว่าใช้คำไม่สุภาพไหม ไม่นะพี่
ทางเขาก็เขาน่าจะอารมณ์ร้อนแหละผมก็รู้
ผมก็เลยพยายามที่จะขอโทษพี่เขาก่อน
ครับผมถ้าพี่ไม่พอใจผมก็ขอโทษประมาณนั้น
จากเรื่องคดีความเนี่ยอันนี้โชคดีที่เขาไม่ติดใจ

เรื่องของทางบริษัทที่ทำงานเนี่ยอันนี้สำคัญนะ

ทางบริษัทที่คนก่อเหตุนี่เขาไม่ยอมเนี่ยไล่ออกมีเยอะนะฮะ
เพราะว่ามันก็สร้างความเสียหายให้กับบริษัทเขาไงคะเสียชื่อ
ต่อให้ไม่ได้ใส่ชุดพนักงานแต่คนเขาจำได้
แล้วเขาไปเปิดวาร์ฟเข้าไปไล่ดูใช่ไหม ใช่
เขารู้หมดแหละว่าคุณทำงานอะไรอยู่บริษัทไหนอะ
อันนี้บริษัทต้นสังกัดของคนขับรถกระบะนะฮะ
ออกหนังสือเป็นเอกสารชี้แจงเลยนะครับ

บอกว่าตามที่ปรากฏมีการเผยแพร่เนี่ยฮะ
ว่าพฤติกรรมของพนักงานบริษัท
ที่เกิดเหตุพิพาทถกเถียงกับคู่กรณี
แล้วก็เนี่ยมีเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้
ทางบริษัทรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และกราบขออภัยต่อผู้เสียหายและสังคม
โดยรวมในเหตุการณ์ที่พนักงานของบริษัท
ได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ทางบริษัทขอเรียนให้ทราบว่า

ค่ะ ใช่ คืออันนี้ต้องชื่นชมทางบริษัทเขานะ
แล้วมันจะเป็นมาตรฐานทางสังคมใช่ไหม

ออกแถลงการเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนเลย

หรือว่าถูกพักงานถูกลงโทษตัดเงินเดือนอะไรก็ว่า
การยิ่งหายากเงินหายากอยู่